เรื่องที่เราตามมาตลอดช่วงวันสองวัน

แม่ต้องไปทำงานไงก็ไปประกาศหาพี่เลี้ยงใน เฟซบุ๊กค่ะ
แล้วมีพี่เลี้ยงสมัครมา
ตอนแรกก็ยังให้วีดีโอคอลอยู่

คือพี่เลี้ยงก็บ่ายเบี่ยงไม่ได้ให้วีดีโอคอล
แล้วท้ายที่สุดโรงพยาบาลโทรมาแจ้ง
ให้แม่รีบมาดูลูกดูสภาพสิคะ
น้องคือแบบโดนทำร้ายเยอะมากนะ
โดนกัดด้วยแม้กระทั่งที่อวัยวะเพศน้องก็โดนนะคะคุณผู้ชม
แล้วเมื่อวานช่วงค่ำเนี่ยคือเราก็ได้ยินข่าวว่าแม่
ต้องทำใจแล้วหมอบอกว่าน้องโอกาสรอดมันน้อยมากจริงนะคุณแม่
แม่ก็อยากให้น้องไปสบายก็คือให้หมอหยุดให้ยากระตุ้น
แล้วก็หลังจากนั้นน้องก็จากไปนะคะ
คุณผู้ชมน้องดิวหรือว่าเด็กชายพัชรพล พิสลา
อายุสองปีห้าเดือนโดนคนเลี้ยงคือนางมะยุรีทวงเกรด
อายุ สามสิบสี่ ปี ทั้งกัดทั้งทุบตีจนอาการเนี่ยโคม่า
นอนใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
เมื่อตอนสี่ทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี่เสียชีวิตแล้วนะคะ
เพราะว่าหมอหยุดยากระตุ้นถอดเครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็จะนำร่างของน้องไปส่งพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวช

คุณแม่ของน้องค่ะคุณแม่คำพร
บอกว่าได้ว่าจ้างนางมายุรีให้เลี้ยงน้องดิวสิบสองวัน
วันแรกให้นางมายุรีมาที่ห้องของคุณแม่

เห็นว่าเออนางมะยุรีเอาน้องหอมแก้มซ้ายขวาเอามานอนบนอก

ตอนแรกตกลงกันค่าเลี้ยงสี่พันไป

ให้ไปเลี้ยงกับนางมะยุรีเลยละกันอยู่ทั้งวันทั้งคืน
จ่ายค่าเลี้ยงให้เดือนละหกพันห้าร้อยบาทนะ
แล้วพอวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
โรงพยาบาลแจ้งว่าน้องมีบาดแผลถูกทำร้าย
มีรอยช้ำที่หน้าอก หัวบวมแกนสมองนี่หนักเลยค่ะ

พอแม่ไปเห็นสภาพลูกนี่ช็อกรับไม่ได้
เพราะว่าช่วงหลังสังเกตว่าจะวีดีโอคอล

เพราะนางมะยุรีเนี่ยเหมือนกับบ่ายเบี่ยงตลอดเลย
ถ่ายรูปส่งมาให้ก็เป็นรูปเก่า
ปากน้องเจอเอาแป้งทาเพื่อกลบรอยแผลแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะคะแม่บอกว่าก็ให้ตำรวจเนี่ยตามจับกลุ่มตัวนางมะยุรีมาดำเนินคดีทำร้ายร่างกาย
ไงว่าจะให้น้องฟื้น แต่เนี่ยน้องจากไปแล้วนะคะโทษหลังจากนี้ก็เพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นข่าวที่เราอัปเดตให้ทราบน้องเสียชีวิต แล้วนะคะ ค่ะ